ทุกผู้ชมครับเด็กชายวัยแปดขวบที่กำแพงเพชร
ที่แม่เขาบอกอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยลูกชายเหลือเกิน
อยู่ดีเห็นผีเห็นวิญญาณ

วันพระวันโกนจำได้ไหมน้องที่ว่าหมอปลาบอก

ถ้าเกิดจากจอมปลวกหลังบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะจับปลวกกินให้หมด

คุณแม่ของน้องเนี่ยเด็กชายวัยแปดขวบคนนี้นะชื่อน้องยีน

เหมือนกับเห็นผีเห็นวิญญาณนี่เห็นอะไรก็ไม่รู้นี่เห็นไหม
มีผีผู้หญิงผู้หญิงอะนี่น้องบอกเห็นไหมฮะ

โกนวันพระนี่เห็นตลอดนะฮะ
บอกมีผีผู้หญิงผมยาวมายืนจ้องหน้าหน้าตาน่ากลัว
เริ่มเจอตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อย่างล่าสุดก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทียี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ยีนตื่นมากลางดึกจะมาเข้าห้องน้ำแล้วก็เจออีก
นี่เห็นไหม เป็นอะไร อุ้ยน้องยกมือไหว้เลยอะ แม่ก็เลยถ่ายคลิป
ส่งไปให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีอยากให้หมอปลามาช่วยเหลือลูกชายหน่อย
เมื่อวานหมอปลาก็บอกกับเราว่าเดี๋ยวจะไป และวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ค่ะ
หมอปลามือปราบสัมภเวสี นี่ข้างคุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลา
ไปที่บ้านของน้องยีนนะครับที่กำแพงเพชรนะครับ
ไปถึงหมอปลาก็ทำพิธีตรวจสอบก่อนว่าเอ๊ะมีสิ่งเล่นลับ
มีอะไรแปลกอยู่ในตัวน้องหรือว่าอยู่ในบ้านหรือเปล่า
ให้น้องยีนกับแม่มานั่งอยู่อยู่คู่กันนะฮะ ไปที่ในบ้านนะ ค่ะ
ให้น้องยีนกับแม่นั่งเหยียดขาหมอปลาก็จับตัวน้องยีน
แล้วน้องยีนก็จับมือแม่นี่ต่อกันเป็นทอดอย่างนี้
ระหว่างนี้แม่น้องยีนมีอาการชาที่ขา เออ เป็นแม่เหรอคะ นั่งนานหรือเปล่า
เพิ่งมานั่งเพิ่งมาเหยียดขาเลยเนี่ยเห็นไหม หมอปลาบอกว่า
ที่แม่ของเด็กมีอาการแปลกหรือว่าชาเนี่ย
เพราะ มันมีวิญญาณบางอย่างแฝงอยู่ในตัวลูกชาย ชานะนั่งเฉยๆนะชักเฉยๆนะ หายชายัง รู้สึกยัง รู้สึกไง ชายีเลย ข้างเดิมเลยค่ะ ค่ะ พอเอามาก็จะหายชา หายยัง นั่นแหละคือพลังงานสสารที่ หายค่ะ
ในตัวลูกเขาแต่เราไม่สามารถเอาร่างเด็กผ่านได้เพราะว่าเด็กมันจะไม่รู้ ว่าชาเย็นอุ่นเป็นยังไงก็ต้องใช้ แม่เขา
จากนั้นหมอปลาก็ไปที่จุดที่เป็นหลังบ้านนะครับ เพื่อจะไปดูจอมปลวกก่อน
แม่เขาสงสัยจอมปลวกว่าเอ๊ะผีจอมปลวกหรือเปล่านี่ฮะมีผีสิงอยู่หรือเปล่า
ฮะ หมอปลาไม่ได้สัมผัสถึงอะไรนะ ไม่หาวไม่น้ำตาไหล ไม่ผอืดผอม
อาเจียนอะไรทั้งสิ้นไม่มีพลังงานลี้ลับอะไร แล้วหมอปลาก็ไปในจุดที่เป็นคลองใกล้บ้านนะฮะ
ถามว่าไปจุดนี้ทำไมนี่เอาไหนจะไปก็เลยขุดให้ซะหน่อยหนึ่งก่อนหมอปลาบอก
ปลวกเหรอคะ อ่าจอมปลวกอะแหละหมอปลาบอกไม่มีอะไรหรอกสิ่งลี้ลับอะไรอะ
แต่ว่าอย่าเอาไว้เลยเดี๋ยวปลวกเปลือกเข้าบ้าน รังปลวกเนี่ยเลยขุดซะ เข้าบ้านเนาะ
อ่ามาจะได้ไม่เสียเที่ยว เห็นไหม ค่ะ อย่างน้อยก็ได้ทำอะไรเป็นประโยชน์นะ
นี่มาช่วยเด็กเขาเป็นประโยชน์ ให้แม่เขาสบายใจ ทีนี้มันมีจุดที่เป็นคลองหลังบ้านนะฮะ ไม่หมายถึง เออ
คือคลองใกล้ๆบ้านน้องยีนตรงนี้เนี่ยน้องยีนเคยไปเล่นน้ำที่คลองกับเพื่อนแล้วมุดไปในท่อที่อยู่ใต้ถนนน่ะ
มันเป็นถนนแบบตัดผ่านข้ามคลองอะ นี่ฮะ ซึ่งในจุดนี้เมื่อสิบปีก่อนเนี่ย
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสองปีขี่จักรยานยนต์มาแหกโค้ง ตกลงไปในคลอง แล้วก็เสียชีวิต
ร่างนี่ลอยไปติดกับท่อระบายน้ำ นี่แล้วน้องยีนเคยมาเล่นกับเพื่อน ไปดำน้ำไปแถวเนี่ย
มุดท่อระบายน้ำตรงเนี้ยที่เคยมีศพคนมาลอยมาติดอยู่ พอมาถึงจุดนี้ท่านผู้ชมดูนะฮะ
เริ่มแล้วเห็นไหม เริ่มแล้วหมอปลา ร้อน แดดออกนี่ต้องกางร่มให้ เป็นอะไรคะ แดดเนอะ
เหงื่อออกแล้วเนอะ จากนั้นตามด้วยการผะอืดผอม หาวน้ำตาไหล อ๋ออาการมา
นี่นะฮะ หมอปลาบอกเลยบอก นี่ นี่จะอ้วกเลยเห็นไหมหมอปลาบอก หาวนี่หาวก่อน
หมอปลาบอกว่าวิญญาณของผู้ชายคนนั้นยังไม่ไปไหนนะครับยังอยู่ที่เดิมฮะ
ก็เลยให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยไปตามญาติพี่น้องเข้ามา ชาวบ้านก็ไปตามลุงกับป้าของผู้ตายมา
พร้อมกับรูปภาพของผู้ตายด้วย เพื่อมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณออกจากจุดที่ศพเขาลอยมาติดอยู่ตรงนี้
มีน้องยีนมาร่วมพิธีด้วยนะฮะ หมอปลาก็เริ่มจากโยงสายสิญจน์ก่อนจากปากท่อเลยนะฮะ
เอามาวนรอบรูปภาพของเขาสามรอบ แล้วเอาสายสิญจน์ไปคล้องที่ศีรษะน้องยีน
เมื่อสักครู่คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราก็ไปช่วยนี่เห็นไหม อ่า
จากนั้นก็ไปจุดทูบจุดเทียนสวดคาถาเชิญดวงวิญญาณ
ทำพิธีเสร็จก็เอาน้ำมนต์เนี่ยไปให้น้องยีนดื่มแล้วก็อาบด้วย
ก่อนจะบอกกับญาติของผู้ตายว่าภายในสองถึงสามวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวจะมีคนในครอบครัวฝันถึงผู้ตายนะ ยังไงก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขา
ส่วนสายสินเนี่ยหมอปลาจะเอาไปทิ้งที่วัด
หมอปลาบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับอาถรรพ์วิญญาณตรงนี้ยังไม่ถึงกับแรง
แต่มาทำพิธีให้เพราะว่าสงสารเด็ก แล้วก็สงสารดวงวิญญาณที่มาอยู่ตรงนี้นานกว่าสิบปี
คุณผู้ชมถามมาเยอะเลยค่ะพี่อุ๋ย ว่ายังไงฮะ
น้องเห็นผีผู้หญิงไม่ใช่เหรอ แต่นี่ผีผู้ชายใช่ไหม อืม

คือถ้าไม่มาเรียกดวงวิญญาณเขาออกจากจุดเกิดเหตุเนี่ย
เขาจะกลายเป็นสัมภเวษีเร่ร่อน
พอเด็กมาเล่นวิญญาณก็เหมือนกับจูนกันได้
ทีนี้ก็สิงร่างตลอดหรือว่าเจอตลอด เลยต้องมาปลดปล่อยดวงวิญญาณ ถ้าเด็กคนไหนเขาเรียกเขาเรียกว่าธาตุมันสัมพันธ์กับธาตุของคนตาย เขาก็สามารถเข้ามาแฝงที่ที่เรียกว่าเป็นพลังงานสสารก็เหมือนที่ว่าน้องโด
น เขาเรียกว่าทักเขาเรียกว่าวิญญาณมันทักอะครับ มันอยู่ที่ธาตุของเด็กกับธาตุของคนตายถ้าถ้ามันเข้ากันได้มันก็จะมาทักมันก็จะเกิดอาการประหลาดอย่างที่เราเห็นนะครับ พระสวดได้แต่ถ้าให้ไปเรียกเขาเนี่ยเรียกยาก
เพราะปัจจุบันพระชอบฉันบวบ

มันต้องไปเป็นบวบให้พระฉัน
ผีมันก็ไม่ไปแต่ถ้าพระที่ท่านมีเมตตา

ผีไม่กินหัวพระ อ่า
แล้วฉลับไปเรื่องนู้นอีกนี่หมอปลาเนี่ยแม่ ทุกผู้ชมครับ อืม
แม่น้องยีนนะฮะบอกว่าสบายใจขึ้นนะครับ

ช่วงเขาแบบจับหอยจับปลาอะไรอย่างนี้

อยากขอบคุณแกมากเลยทำให้แม่สบายใจแบบสบายใจเยอะ
ค่ะแล้วก็ น้องแก้วก็ได้มาช่วยได้อีกคนนึง ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องนะฮะ

เผื่อบางทีแบบพบจิตแพทย์ว่าน้องมีอะไรในใจหรือเปล่า
ดูว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะหายแบบหายเลยหรือว่าน้องยังมีอาการอยู่